เคยได้ยินไหมคะภาพภาพหนึ่งเนี่ยมันสามารถแปลความได้
หลายความหมายมากพันความหมายล้านความหมาย
มันมีภาพภาพหนึ่งหลุดออกมาค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพพระกับศรีกาอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน

พระกับศรีกาอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
นี่ค่ะชู้สาวใช่ไหมหรืออะไร ล่าสุดไปตรวจสอบแล้วนะคะ เอาชัดๆเลย พระรูปนี้กับสีกาคนนั้นเขาคือพี่น้องที่คลานตามกันมา พี่น้องแท้ๆค่ะ พี่น้องแท้ๆเหรอ

นามสกุลเดียวกันเลยนามสกุลเดียวกันเลย

ก็คิดว่าเอ๊ะพระรูปนี้ยังไง

มันเป็นกลายเป็นว่าเขาคือพี่น้องกัน

นิชการตุ้งโรศอายุห้าสิบสี่ปี

พุทธศาสนิกชนท่านไม่สบายใจ
ก็ต้องมีการตรวจสอบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หาดใหญ่

คนที่ไปตรวจสอบท่านที่ต้องไปตรวจสอบ
ใครล่ะก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็รวมถึงพระราชวรเวที

ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปตรวจสอบนะคะ
ทีนี้เจ้าคณะจังหวัดของสงขลา

ไม่ให้ไปพักอาศัยที่บ้านหลังนี้อีก

ไม่ให้ไปพักอาศัยบ้านหลังนี้อีก

พระมหาสัญชัยเป็นเจ้าอาวาสวัดคลองเรียนเนี่ยนะคะ

แต่ต้องไปเป็นแบบกิจจะลักษณะ

ไม่ใช่ไปค้างไปอยู่กันแบบนี้เลยนะคะ

ไปได้ถ้ามีความจำเป็นที่ต้องเข้ามาในพื้นที่

เป็นพระลูกวัดสังกัดวัดเอี่ยมวรนุษย์ที่กรุงเทพ
แล้วมาพักอาศัยอยู่ที่วัดคลองเรียน

สักประมาณสองพันศาแล้วตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าคณะจังหวัดสงขลาบอกว่า
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าจะเข้าพื้นที่

ไปพักที่บ้านน้องสาวไม่ได้หรือถ้าจะไปต้องไปแบบมีกิจลักษณะชัดเจนและถ้าเกิดว่าจะเข้ามา
ต้องแจ้งเจ้าคณะผู้ปกครองให้ทราบก่อนด้วย พระมหาสุภักดิ์ท่านว่าไงท่านบอกว่ารู้สึกเฉยๆมากกับเรื่องดราม่าที่สื่อออนไลน์นำเสนอกัน
หรือชาวบ้านตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตำหนิติเตียนท่านเนี่ยนะคะ
เพราะถือว่าท่านบอกว่าท่านบริสุทธิ์ใจ
มันไม่ได้เป็นไปตามที่ชาวบ้านพูด
มันไม่ได้เป็นไปตามที่สื่อออนไลน์นำเสนอ
เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรเพราะท่านถือว่าท่านบริสุทธิ์ใจ
ไม่ถือว่าผิดนะฮะ นะฮะ ค่ะ